สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณสุพัสรา
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
แอบแหกโค้งนิดหน่อย สนุกสนานนะครับวันนี้เจอกับพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ผมชนะและคุณสุภาษาน้องดาวเรียกสั้นก็ได้นะ
ช่วงเวลาดีนะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนแบบนี้
โอ้ยราคาถูกมากและทางรัฐบาลเขาเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ซื้อ
แล้วเมื่อวานนี้ชุดละสี่สิบบาทเท่านั้นเองผลตอบรับล้นหลาม
ในแปดสาขานะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คือเริ่มขายเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่สาขาใหญ่ราชเทวี
ตรงข้ามโรงพยาบาลรามาธิบดีอะค่ะเปิดให้รับบัตรคิวแล้วซื้อได้เลยนะ
ตอนแปดโมงเช้า เอามาดูกันหน่อยเขาขายยังไงนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ
แบบซองก็คือชุดเล็กนะดิฉันขออนุญาตใช้คำว่าชุดเล็กนะ
ชุดเล็กห้าชุดสองร้อยบาทสองเอ่อชุดเล็กเนี่ย
ขายอีกห้าร้อยคิวแต่ว่าเขาจำกัดนะ
ซื้อหนึ่งคิวต่อหนึ่งแบบต่อการซื้อเท่านั้น
ซึ่งคิวเต็มตั้งแต่ตอนเปิดขายนั่นแหละค่ะ

ก็มีประชาชนให้ความสนใจกันเยอะนะครับ

สาขาจรรย์สนิทวงสาขาเทเวศสาขารังสิต
สาขากระทรวงสาธารณสุขตึกกรมการแพทย์
สาขาเวชศาสตร์เขตร้อน
และสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ

อีกสองวันก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้
โดยจะประเมินความต้องการของแต่ละร้าน
ถ้ามีความต้องการสูงเขาจะกระจายจากสาขาราชเทวี
ไปขายที่สาขาอื่นเพิ่ม
และกำลังยื่นขออนุญาตจากออยค่ะ
หลังจากนี้ไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดขอบัตรคิวแล้ว
ส่วนหน่วยงานบริษัทหรือองค์กรที่ต้องการซื้อชุดละสี่สิบบาทเหมือนกันเนี่ย
เขาบอกว่าติดต่อมาติดต่อมาทางองค์การเพศรัชกรรมได้โดยตรง
ตอนนี้หลายบริษัทพนักงานเขาก็ต้องตรวจเป็นประจำ

ถ้าได้ซื้อราคาถูกก็จะดี
ก็ทำให้ประชาชนนะครับสามารถเข้าถึงชุดตรวจได้ง่ายขึ้น
แพร่หลายได้มากขึ้นในราคาย่อมเยาว์เนาะ
การตรวจเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะ
สำหรับการสกัดกั้นเจ้าโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
เจอเร็วรักษาเร็วเนอะ อืม
คุณผู้ชมครับเรื่องราวคลิปดังรือสีจี้กงนะที่ทำพิธี
เรียกแร่ธาตุออกมาจากดวงตาคลิปนั้นดังมากนะครับ
เราเลยตามต่อนะครับว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้มันมีความเป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหน
ล่าสุดก็คือพี่เบิ้มลูกโป่งนักมายกลชื่อดังออกมาบอกว่าเขาเองก็ทำได้
เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของมายากลเอาอย่างนี้ละกัน
ผมว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปตัวต้น
อะคลิปนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

บทหรือว่าอาจารย์ชูเขาบอกว่าสามารถเสกแร่ธาตุกายสิทธิ์ออกมาจากดวงตา
หล่นลงมา หล่นลงมาแบบนั้น ในคลิปดังกล่าวนะครับฤาษีจี้กงได้ท่องมนต์ก่อน
จากนั้นตบไปที่ศีรษะตัวเองดังแป๊ะ เนี่ยเป็นการเคาะเพื่อให้แร่กายสิทธิ์เนี่ย
หลุดออกมาจากดวงตาครับโอ้โหชายอีกคนนึงนะเขาก็เอามือเนี่ยมารองเอาไว้ด้วย
แล้วก็รองรับจากมือโอ้โหแบบนี้เลยฮะ ซึ่งวัตถุที่มันหล่นออกมามันเป็นเม็ดเล็ก
มันเป็นนินนะมันคือนินลูกศิษย์เนี่ยก็นำไปบูชาเขาเชื่อว่าจะช่วยในการรักษาโรคเมตตามหานิยมและค้าขายร่ำรวยครับ
อ่านั่นเป็นฝั่งทางเรื่องของความเชื่อแต่ทีนี้พอทีมข่าวของเราคลิปเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
อยากจะไปดูให้เห็นกับตาก็ต้องลงพื้นที่ไปค่ะไปที่สำนักฤษีจี้กงอาจารย์ชูเลย
ไปถึงที่เลย อยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสอง หมู่ที่ หก บ้านบุเสือ ตำบลละมูล อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
ทำไมจะต้องบอกชัดเจนขนาดนี้เผื่อบางคนอยากไปพิสูจน์ ไปได้ไปได้ เจออาจารย์ชูอยู่ค่ะ เอานี่ฮะ เจอนี่เลย
อาจารย์ชูก็คุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าโอ้เรียนวิชาอาคมนี้มาจากอาจารย์สี่ท่าน
มีทั้งเป็นคารวาสและเป็นพระชื่อดังมาตั้งสำนักในเจ็ดปีแล้ว
ลูกศิษย์เยอะแยะมากมายมีทั้งไทยทั้งต่างชาติไม่ได้เรียกร้องค่าใช้จ่ายใด
แต่ทีนี้เวลาทำอะไรสักอย่างแล้วแต่จิตศรัทธาของลูกศิษย์ค่ะ
ตัวอาจารย์เขาบอกว่าลูกศิลปลูกหาเขาก็เยอะนะ

ทีมข่าวของเราไปถึงที่แล้วก็ขอให้อาจารย์ชูเนี่ย
ช่วยเสกแรกกายสิทธิ์ออกจากดวงตาให้ดูอีกสักครั้งได้ไหม

สินั่นสิแต่อย่างนี้บรรดาลูกศิษย์ก็บอกว่าอาจารย์ยังไม่สะดวก
จะทำพิธีในภายหลัง
แต่ระหว่างนั้นนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหากว่าสิบคนนะ
ที่เขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้มาทำพิธี
บน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ครับ
แล้วก็ให้อาจารย์เนี่ยอาจารย์ชูนะปลุกเสกคาถาขายโฉนดที่ดินให้
หลายคนบอกว่าถ้ามันทำคาถาแบบนี้แล้วก็มันเหมือนเป็นการลงเสน่หมหานิยม
จะได้ขายได้เนอะที่อะ
แต่ว่าทำพิธีแร่ธาตุหลุดจากตานี่ทำไม่ได้ทุกวันเหรอ
ก็เขาบอกแบบนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
จากเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นข้อมูลหลายด้านนะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่คนนี้เลยค่ะ ใครครับ
พี่เบิ้มลูกโป่งเป็นนักมายกลชื่อดัง

ใช่ชื่อจริงชื่อว่าคุณกฤษกรแซ่เล่าค่ะ
ก็เขาบอกว่าอ๋อเห็นแล้วคลิปพระฤษีเสกธาตุกายสิทธิ์ออกมาจากดวงตา
พี่เบิ้มก็บอกแบบนี้เลยค่ะ ตัวเขาก็ทำได้ เสกสิ่งของหรือว่าธาตุกายสิทธิ์ออกมาจากตัวดวงตาเนี่ยทำได้ ว่า เฮ้ย เอาดี

เขาบอกว่าเอาเป็นความคิดของเขานะที่เขาบอกว่าเขาทำได้เพราะมันเป็นศาสตร์ทางมายกลที่มีมานานแล้ว

ไปดูพี่เบิ้มไปดูพี่เบิ้มเสกธาตุกายสิทธิ์ค่ะ
เดี๋ยวดูดู เอามามามามามามา

Uh, V.

อันนี้เล่นกลชัวร์ผมเป็นนักเล่นกลอันนี้คือเล่นกลถ้าถามว่าให้ผมบอกไหมโดยหลักของมายากลมันเฉลยไม่ได้
แต่บอกว่าผมก็เก็บไว้ในตานี่แหละ แต่มันเก็บโดยนักหลักของนักมายากลยังไง
อย่างเงี้ยเราคุยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราดูอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย พระ เนี่ยอย่างเงี้ยช่วยช่วยช่วยดึงหน่อย ช่วยดึงเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ในตาได้
โอ้โหพี่เบิ้มนอกจากพี่เบิ้มจะเสกธาตุกายสิทธิ์ แล้วยัง เสก ได้สายสิญจน์ออกจากตาได้ด้วยอะดึงมาเลยดึงอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วพี่เก่งส่งให้ผมบ้างเดี๋ยวผมไปลง TikTok

อันนั้นใครเขาก็มี
เอาแต่อย่างนี้อย่างนี้สำหรับวิธีการเสกของจากดวงตาพี่เบิ้มบอกแบบนี้เลยว่าเอางี้ละกัน
ถ้าตามหลักของมายกลมันทำได้ถ้าเป็นเรื่องของมายกลนะแต่อย่างนี้ละกัน
พี่เบิ้มแกไม่บอกว่าทำยังไงเป็นเป็นอะไรรู้ไหมเป็นเรื่องของวิชาของมายกลเขา
เป็นจริยธรรมของมายกลที่ไม่สามารถเปิดเผยวิธีการเล่นกล

งั้นก็ไม่ใช่มายกลไม่มีอะไรชวนดูแล้วสิ

บอกไม่ได้นะคะแต่เขาแต่พี่เบิ้มเขายืนยันมาว่าแบบนี้ส่วนใครที่ยังคงเชื่ออยู่นั่นเป็นเรื่องของความเชื่อ ครับ
เอายังอยู่ที่ลักษณะสำนักสงฆ์สำนักทรงเจ้าต่างนะคะแต่จุดนี้เป็นสำนักศักยันต์
สำนักศักยันต์เนี่ยในปีปีหนึ่งเขาจะมีพิธีลักษณะเป็นไหว้ครูแล้วก็ครอบครูขึ้นมา
ที่จุดนี้นะคะมีสาวประเภทสองไปร่วมงานด้วยและสักพักนึงเนี่ยช่วงที่สวดมนต์เขาลุกขึ้นมาเลย
ลุกขึ้นมาเต้นเลยใส่สเต็ปเท้าไฟเลยเอาคุณผู้ชมอยากดูแล้วนะคะเอาไปดูภาพค่ะ
เอาล่ะ มาเป็นจังหวะเลย ใช่เข้าจังหวะมากนะตึกตึกตึกตึกตึกตึกตึกเลยนะ เออ ครับ
แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะเป็นลักษณะของพระแม่กาลีมาลงร่างของเธอ
เธอเชื่อแบบนั้น ใช่เธอเชื่อแบบนั้น
จุดนี้คือสำนักศักยันต์อาจารย์ใหม่ที่พัทยาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสองวันที่แล้วนี่เอง
เจ้าของคลิปของเธอนั่นแหละเธอเป็นเจ้าของคลิปเองด้วยเป็น
ประเภทใช่เป็นสาวประเภทสองไปร่วมพิธีเธอบอกอาการองค์ลงแล้วก็เห็น
ตามปรากฏที่เธอขยับแข้งขยับขาตามในคลิปเลย
และเธอระบุว่าช่วงเวลานั้นองค์พระแม่กาลีลงประทับร่างค่ะ
อะเธอไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตถูกไหม
ก็ต้องมีชาวเน็ตเขาไปกดไลค์กดแชร์ไปกดคอมมงคอมเมนต์
บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกเอ๊ะอันนี้เขาคอมเมนต์เองนะแล้วผมอ่านตามเขานะ
คือคอมเมนต์ว่าองค์พระแม่ท่านลงผิดงานหรือเปล่า
บางคนบอกว่าด้วยความเคารพนี่คือพิธีครอบครูไหว้ครูนะ
แล้วพระแม่กาลีเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกัน
เรื่องของข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปผมว่าก็เดี๋ยวไปโต้เถียงกันในนั้นแล้วกันเนาะ
เอาแต่เรื่องของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อนะว่า
จะมีองค์นั่นองค์นี่มาลงแล้วทำให้เกิดท่าทางที่มันแปลกประหลาด

เอาดูสักนิดนึงความเชื่อเกี่ยวกับคอมเมนต์คอมเมนต์อื่นนะอีกนิดนึง
เขาบอกว่าเทพเดี๋ยวนี้ชอบเต้นใส่จังหวะเพลงด้วยเหรอ

แปลกดีเขาบอกแบบนี้นะคะแต่หลายคนอย่างที่คุณชนะบอกก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
พอเห็นแบบนี้ก็บางคนนะที่เขามีความเชื่อนะคะยกมือขึ้นสาธุค่ะ
เอาเป็นเรื่องความเชื่อนะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ไปเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนครับมีการขับปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมารถเก๋งคันหนึ่ง
ไปปาดหน้าอยู่กับรถสิบล้อเขาว่ากันว่าก็ปาดกันไปปาดกันมานั่นแหละ
เอาแต่อย่างนี้รถเก๋งครับรู้สึกจะหัวร้อนมากเป็นพิเศษไปเอาปืนลงมาเลยครับ
ห้าห้า นี่ครับนี่ มึงจะขับอีกนะ เอาผมก็เบรกพี่อยู่ ผมก็เห็นอยู่ ขับรถ รถเลยวะ
แล้วผมเบรกให้ไหม ไปเถอะ ใส่เลย ฮะ ผมก็

แต่ก็ไม่สามารถบอกได้นะว่าปืนจริงปืนปลอม
อ่าไม่แน่เหมือนกันเอ้าเล่าถึงเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
เกิดขึ้นที่บริเวณนิคมพัฒนาตำบลมาบคาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาชายคนที่ขับรถเก่งน่ะ
เหมือนจะมีปัญหากับรถคู่กรณีซึ่งเป็นรถบรรทุก
จากนั้นคนขับรถเก๋งก็ขับรถเข้าข้างทาง
ให้แล้ว เออทะเลาะกันแบบนั้นนะครับสุดท้ายไม่ไหวเนี่ยรถเก๋งเห็นไหมไปจอดอยู่ฝั่งนั้นแล้วถืออาวุธลงมาไม่แน่ใจว่าอาวุธจริงหรือว่าอาวุธปลอมนะครับที่เป็นปืนยาวๆแบบนี้ วิ่งมาหาคู่กรณีเลยแล้วบอกว่า เออทะเลาะกันนะ
จะเอาไหมจะเอาไหมลงมาลงมาน่ากลัว
อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ค่ะเอาผู้สื่อข่าวสอบถามไปเนี่ยนะคะเพราะว่า คนขับรถสิบล้อเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะไปแจ้งความมาแล้วนะ ทีมข่าวก็ต้องไปที่สถานีตำรวจไปถามตำรวจรู้ดีที่สุดค่ะร้อยตำรวจเอกดำฉลวยสำคัญยิ่งพนักงานสอบสวนสภ.อ๋อ ครับ อืม นิคมพัฒนาค่ะ อืม
บอกว่าหลังเกิดเหตุนายชิดชัยเลิศขุนทศคนขับรถสิบล้อมาแจ้งความ
บอกว่าถูกชายขับรถเก๋งปาดหน้าแล้วก็ใช้อาวุธปืนลงมาข่มขู่
แล้วเขามีคลิปไงเขาก็เอาคลิปให้คุณตำรวจดู

หลังรับแจ้งความค่ะส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาตัว
คนขับรถเก๋งเลยจากการตรวจสอบตามคลิป
พบว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้อยาริสสีเทา
ยังไม่ทราบเลยนะว่าเป็นคนมาจากพื้นที่ไหนจังหวัดไหน
และเบื้องต้นก็ไม่ได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ

เอางี้ละกันทางพนักงานสอบสวนฝากไปยังคนขับรถนะครับ
คนที่อยู่ในคลิปนี่แหละบอกว่าเอาเป็นไปได้ก็มาที่สถานีตำรวจแล้วกันนะ
มาพูดจากไก่เกลี่ยกันให้เรียบร้อยนะครับ

อย่างแรกเลยก็ถืออาวุธลงมาแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้ไงปืนจริงปืนปลอมแต่ถ้าเป็นปืนปลอมมันก็ผิดอยู่ดี
สิ่งเทียมอาวุธใช้คำนี้ตามกฎหมาย
จากดูในคลิปแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดีทีมงานของเราเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ย

แต่ซึ่งมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะใช่ใช่
เอาล่ะเนี่ยฮะ เห็นตัวเอง
คือเรื่องของเรื่องก็ฝากเตือนกันไว้เลยนะ
บางทีปาดไปปาดมาคือมันรถมันไม่ได้ชนกันอะ
แล้วยังไงรู้ไหมมันมีเรื่องกันอย่างนี้

มีเรื่องจริงที่มันใหญ่กว่าเดิม
เอาใจเย็นนะคะ
คุณผู้ชมแต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกไม่ใจเย็นแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวเองบ้านญาติต่างเนี่ยนะคะ
ตำรวจกระบี่เขาต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์ค่ะ
ส่งมาเลยส่งมาเลย สองแล้วเนี่ยทำไมเนี่ยโกไปแล้ว เฮ้ย ไปด้วยเลยกว่า มาแล้วต้องเอาไปกันนะ เอารถเพื่อน แม่พี่ดู
อะคุณสุภาษาต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ

ปราบหรือว่ากำราบคนที่แบบมีอาการคุ้มคลั่ง
ตอนแรกเขาเดินออกมาเหมือนจะเดินดีนะเดินนิ่งนะ
แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะเริ่มมีการอลวาดมากขึ้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ใช้ไม้งามระงับเหตุได้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกระแสอินสวนอายุสี่สิบสามปีค่ะ
คือตอนแรกเขาจุดไฟโยนใส่รถจักรยานยนต์ของญาติ
อยู่ที่ริมถนนนะครับพี่สาวบอกทนไม่ไหวตำรวจมาช่วยหน่อย
เนี่ยคือเรื่องของเรื่องนะเมา เมาแล้วอารวาสนะครับคุณผู้ชมครับ
พอตำรวจไปถึงนะครับก็พบนายคนนี้นายกระแสเนี่ย
หนีไปอยู่ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุ
ก็อย่างที่เห็นในภาพแล้วครับใช้อุปกรณ์เหล็กง่ามนะครับเข้าไป
ควบคุมตัวบุกชาร์จเลยก็ทุลักทุเลเล็กน้อยนะครับ
เพราะหนุ่มคนนี้ก็ยังขัดขืนอยู่แล้วเมาด้วยไง

คุยไม่รู้เรื่องหรอกตรงนี้ไม่แน่ใจว่าส่างหรือยังนะ
แต่ก็ยังไม่ไว้ใจที่จะคุยด้วยแล้วไง
ก็ต้องควบคุมกันแบบนี้ก่อนนะครับช่วยกันล็อกตัวแบบนี้
สอบถามพี่สาวเหตุการณ์มันเป็นยังไงคะเนี่ย
เขาบอกว่าขณะที่ชาวบ้านกำลังเปิดร้านขายของกันอยู่
ตรงนี้มันเป็นตลาดถนนคนเดิน

พ่อค้าแม่ค้าก็มีลูกค้าเดินกันไปกันมา

ไม่ทราบว่าไปเมาเหล้ามาจากไหน
ตะโกนด่าก่อนด่าญาติพี่น้องอยู่ที่หน้าบ้านสามสี่หลังอยู่ติดติดกันนะคะ
แล้วตะโกนคำหนึ่งอันนี้น่ากลัวสุดจะจุดไฟเผาบ้านให้หมดเลยบอกเนี่ย
และนอกจากนี้ยังไปรื้อถังขยะที่ร้านขายผลไม้หยิบผลไม้มาคว้างใส่บ้านญาติ
เนี่ยทับทิมทับทิมคว่างทับทิมใส่บ้านญาติแล้วไปถูกชาวบ้านที่เขาเดินไปเดินมาคุณ
อ้าวแล้วเท่านั้นไม่พอนะคุณสุภาษารานะนายคนนี้ยังเอาผ้าชุบน้ำมัน
แล้วไปจุดไฟเดินขู่ตามบ้านหลายหลังอยากได้ไหมเอาไหมไฟจะเอาไหม
ไม่เอาที่บ้านมีแล้วไฟไม่ต้องมาเลย

เออแล้วทำท่าจะโยนใส่แล้วไปโยนใส่รถจักรยานยนต์ของพี่เขยที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วยยังเคราะห์ดีที่ญาติญาติอะ
ช่วยกันราดน้ำดับไฟได้ทันเอ้าสุดท้าย ตำรวจมาจัดการได้นะครับ โล่งอกโล่งใจไปทีเนาะชาวบ้านแถวนั้นเนาะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อย
คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหม ว่ายังไงคะ?
ลูกเทวดาอ๋อได้เคยได้ยินเรียกลูกเทวดา
เรื่องของเรื่องมีพ่อหนุ่มคนนึงนั่งอยู่ในรถตู้เนอะ
ตู้สาธารณะแหละแล้วทีนี้นั่งไปนั่งมาได้ยินบทสนทนาระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งที่โทรไปหาแม่
โอ้โหบทสนทนานั้นหลายคนฟังแล้วน้ำตาไหลตามเลยนะ
แต่ทำไมถึงพูดเกี่ยวกับเรื่องของลูกเทวดาไปลองฟังคลิปดูนะครับ ค่ะ
พ่อแม่ไม่มีปัญญาหรอกคนอย่างเงี้ย ตอนนี้อ่านหนังสือเตรียมสอบราชการอ่านหนังสือ
มาให้ส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย ลูกไม่

คุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอกันอย่าง
ไม่ต้องปานีใครละ
แม่ไม่ฟังไง อยากมีรถไปทำงานอยากเข้าสังคมที่ดูดีเพื่อนแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆเอาอย่างอยู่แล้ว
โอ้โห อะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
หนุ่มคนนี้ที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาทนฟังไม่ได้เลยได้ยินมาอย่างนี้ตลอดทั้งทาง
ก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแอบถ่ายแบบนี้
แล้วฟังแล้วมันหดหูนะไม่นึกเลยคำพูดแบบนี้
จะเป็นคำพูดจากลูกที่พูดไปหาแม่
คือตัวลูกน่ะบอกว่าตัวเธอนะก็อ่านหนังสือนะ
เตรียมสอบแล้วบอกว่าแม่ นี่ก็ตั้งใจเรียนแล้วนะ
ขอตังค์หน่อยจะไปซื้อรถ อยากมีรถเหมือนคนอื่น
คนอื่นเขาเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดัง
ขอไปเรียนบ้างสิ อายเขาไหมเนี่ย
เวลาไปทำงานไปนู่นไปนี่แล้วไม่มีรถขับ
ยังนั่งรถตู้อยู่แบบนี้โอ้ยเอาหนุ่มที่ถ่ายคลิป
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเลยต้องได้ยินเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เช้าเลย
นี่เป็นรถตู้นะคะวิ่งจากกิ่งแก้วไปบางบ่อที่สมุทรปราการนะคะ
แล้วเขาแชร์ลงในโลกโซเชียลโอ้โหเท่านั้นแหละคุณเอ้ย
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ตำหนิสิคะรออะไรตำหนิผู้หญิงที่ปรากฏในคลิป
ที่คุยกับคุณแม่แบบนี้เห็นแก่ความสุขสบายของตัวเองเพียงอย่างเดียว
อันนี้คือคอมเมนต์นะคะของชาวเน็ตนะคะแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่ามันมีจุดสังเกตอยู่
หนึ่งคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้บอกว่า สังเกตลักษณะการพูดของหญิงสาวในคลิป ยังไง
ไม่น่าจะใช่คนปกติ ใช่แล้วอาจจะมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า เพราะว่าพูดเสียงดัง
เขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ แต่เรา ฟังดีๆแล้วเนี่ยปลายสายแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่นะว่า
กำลังสนทนาอยู่ ซึ่งก็คาดว่าคุยกับแม่เธอนั่นแหละ ใช่ใช่เป็นเสียงผู้หญิงนะ
ค่ะ เราก็อยากได้คำชี้แจงเหมือนกันนะถ้าถ้ามีญาติหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องชี้แจงได้เรื่องนี้
ก็ชี้แจงหน่อย อ่าพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่นครนายกค่ะ ครับ
ควายสองตัวเป็นควายแม่ลูกอ่อนคลั่งเลยและลูกมันอีกสองตัวก็คลั่งเช่นเดียวกันนะคะ
ไล่ควิดเจ้าของค่ะวิ่งหนีกันอุตลุดเลยนะคะเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปอีกหลายคนค่ะดูคลิปค่ะ
มามุมนี้มามุมนี้ โอ้โหคือเห็นแวบเดียวนี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เห็นควายอยู่แป๊บเดียว แล้วที่เหลือนะ วิ่งแล้ว ไม่ไหวแล้วถ่ายต่อไม่ได้แล้ว สองตัว
ภาพไม่ประติดประต่อเพราะต้องเอาชีวิตให้มันรอดก่อนจริงนี่เป็นนาทีชีวิตเลยก็ว่าได้นะ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นในคลิปเขาวิ่งหนีควายแม่ลูกอ่อนสองตัว
และลูกควายอีกสองตัวมันกำลังไล่ขวิดคนไปทั่วค่ะที่ตำบลศรีกระอ่างอำเภอบ้านนาจังหวัดนา
นครนายกบ่ายเมื่อวานครับก่อนที่ แม่ควายคลั่งไล่ควิดตายไปหนึ่งศพ
ก็คือนางประเสริฐเทพสงเคราะห์ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าของควาย
และยังบาดเจ็บไปอีกหลายรายคุณชนะ คือหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับรวมทั้งกู้ภัยด้วยนะ
ต้องวิ่งไล่ต้อนควายเนี่ยนะฮะ ไปในจุดจุดที่เขาเตรียมเอาไว้น่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องใช้ปืนใช้ปืนยิงควายแม่ลูกอ่อนทั้งสองตัว
ตายกลางป่าแบบนี้เลยครับค่ะส่วนลูกลูกของมันอีกสองตัว
เจ้าหน้าที่ยิงยาสลบเป็นผลสำเร็จคือเขาก็ตั้งใจยิงยาสลบทุกตัวนั่นแหละ
แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันยากที่จะควบคุมจริงนะครับ
สอบสวนนะครับทราบว่าตอนก่อนหน้านี้สี่วัน
นางประเสริฐผู้เสียชีวิตนี่แหละไปซื้อควายมาสี่ตัวซื้อมาเลี้ยงนะ
ช่วงเกิดเหตุลูกสาวและหลานสาวของนางประเสริฐ
ได้ออกไปดูควายที่คอกจู่ก็ถูกแม่ควายสองตัววิ่งชนแล้วก็ควิดแบบนี้
จนได้รับบาดเจ็บกันไป นางประเสริฐซึ่งเป็นเจ้าของก็ออกมาดู
โอ้โหน่าเสียใจครับโดนควายควิดเลือดท่วมแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
อ่าเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ ครับ
ส่วนหนึ่งในผู้รอดชีวิตชื่อคุณลุงสมชาติจิตมั่น
ช่วงนั้นคุณลุงสมชาติจิตมั่นวิ่งหนีด้วยวิ่งหนีด้วย
คนนี้เลยแต่รอดตายเพราะอะไรเปิดเผยบอกว่าผมแกล้งตายครับ
ลุงถูกควายชนเหมือนกันถูกชนเลยนะ
ล้มลงควายขึ้นไปเหยียบทั้งตัว คือแค่ชนนะไม่ทันโดนควิดไง
ชนแล้วล้มลงควายขึ้นไปยืนอยู่บนตัวลุง
เหยียบบนตัวเลยอะเชื่อว่าพุทธคุณบรมีหลวงปู่ทวด
พระสมเด็จและหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน

เกิดวัดสะพาน

แล้วควายมันมันยังไงมันก็ อ๋อ มันก็ยืนยืนเหยียบหลัง
ชนเลย เหยียบเลย ดีนะตัวเองไม่เป็นไร โอ้ยนู่นอยู่จีนเขานู่นอยู่บนเขา อยู่บนเขาเมื่อกี้นี่นะ อ๋อ
เขา อะ เออสามสี่องค์ เหยียบ

ดิพี่โชว์ดิควายเหยียบอะเหยียบแรงไหมพี่ โอ้ก็ก็ที่ดูว่าควายแรงไม่แรงก็

หลวงพ่อเกิด อ๋อ หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน
สำหรับงานศพนางประเสริฐมาดูที่ตรงนี้กันบ้างนะครับ
ทางญาติเนี่ยก็ตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดประชารามนะครับ
ยังไงซะทีมข่าวของเรานะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องต่อไป
เขาว่ากันว่าบุกไปทำร้ายร่างกาย
กันกลางร้านเลยนะ

เนี่ยฮะเนี่ยคลิปเนี้ยโอ้โห
คนดูแล้วคนแชร์กันเยอะมาก

มาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะหลากอารมณ์เพราะฉะนั้นอยากจะได้ข้อความจากคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นแบบไหนความรู้สึกแบบไหนอารมณ์แบบไหน

มาดูอารมณ์นี้หน่อยโอ้โหฉุนขาดเลย
เจ้าหนี้โอ้โหฉุน
หนี้ไม่ยอมจ่ายเงินอันนี้เข้าใจเดี๋ยวจะเล่าให้แบบเป็นธรรมทั้งสองฝั่ง
แต่เรื่องของความรุนแรงก็ไม่ควรทำเพราะสุดท้ายนอกจากจะไม่ได้เงินแล้ว
เดี๋ยวได้คดีกลับไปฮะ

คงจะตกลงกันไม่ลงตัวแหละ ลากลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้หญิง
มาตบอย่างนั้นเลยอะลากมาทั้งเก้าอี้เลยอะใช่

ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่บริเวณตลาดโรงเกลือ
ริมถนนผลโยธินขาขึ้นลพบุรีหมู่เก้าตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
จับภาพไว้ได้นะครับผู้ชายคนนี้เข้าไปขอเคลียร์กับพนักงานในร้านและมีการพูดคุยกัน
สุดท้ายตัวผู้ชายคนนี้ จิกหัวลากพนักงานผู้หญิงรายหนึ่งออกมาทำร้ายร่างกายทั้งต่อยทั้งตีตบหน้าท่ามกลางผู้คนในร้านครับ
อ้าวนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะทีนี้ทีมข่าวเราอยากลงพื้นที่ไปดูซิว่าสภาพร้านมันเป็นยังไงและเหตุการณ์มันเป็นยังไง
มากระชากมาทั้งเก้าอี้นะคะคุณสายฝนเนี่ยเล่าให้ฟัง
รู้จักกับผู้ชายที่มาทำร้ายเธอเนี่ยสิบปีแล้วนะ
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหรือว่าสอทอ
เป็นถึงสอทอมีตำแหน่งด้วยนะคะของอำเภอบ้านหมอสระบุรีค่ะ
คือในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเธอเล่าให้ ฟังแบบ นี้เธอน่ะ หยิบยืม เงินจากสทคนนี้ นั่ง โต๊ะแล้วก็ตกหลายทีเลย
หมื่นบาท เพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวโดยจะจ่ายค่าดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละสิบ ค่ะ
ที่ผ่านมาเธอบอกเธอจ่ายนะแต่เป็นการยืมปากเปล่าไง
การยืมครั้งนี้ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาเอกสารใดแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง
ตัวเธอเองก็ยืมเงินอีกจำนวน หกหมื่น บาท ดอกเบี้ยร้อยละสิบค้างเอาไว้อ๋อ
แล้วเป็นดอกเบี้ยสามเดือนด้วย รวมดอกเบี้ยก็เป็นหมื่นแปด
ต้องคืนเงินจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทแต่สทคนดังกล่าวบอกว่า
เดี๋ยวงี้จะให้ยืมอีกสองพันจะได้จำง่ายเป็นแปดหมื่น
ตัวเลขมันกลมดี ทีนี้ดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยไงคุณสุภาษา

เดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยสอทอคนนี้ทักมาทวงเงิน
เธอก็เลยบอกว่าขอผ่อนได้ไหมล่ะเดือนละสองพันบาทนะคะ
เมื่อสอทอรู้ว่าเธอไม่มีเงินก็เลยเสนอให้เธอเอารถยนต์ของแฟนไปจำนำสิ
มันไม่ใช่รถเธอมันเป็นรถแฟนก็เลยไม่ได้ตอบตกลงอะไร
ทีนี้ล่ะครับช่วงเย็นของวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับสทคนดังกล่าวครับ
พิมพ์ข้อความมาเลยแชทมาเลยขอนัดเจอเธอที่ร้านกาแฟในวันที่สิบห้าตุลาคม
สักประมาณบ่ายโมงครึ่งคือจะมาทวงเงินค่าดอกเบี้ยจำนวนสองพัน
เธอบอกเธอไม่มีเงินให้เลยขอผ่อนจ่ายสิ้นเดือน
พอพูดไปแบบนี้เท่านั้นแหละสอทอคนนั้นที่เป็นเจ้าหนี้
ก็ นั่นแหละครับโวยวายแล้วก็ทำร้ายเธอครับไปลองฟังเสียงเธอหน่อยนะฮะ

หนูสองทีหน้าเคาน์เตอร์ พอหนูก็เดินหนีเขาแล้วก็ถามเขาว่าพี่บ่ามาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงมาตบทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆกูจะทำ
หลายครั้งแล้วนะ แล้วหนูก็เดินออกไป พอหนูเดินออกมาถึงตรงเนี้ยค่ะพี่เขาก็ฉากหัวหนูตบรัวๆเลยค่ะ
ใช่ผม ใช่แล้วก็ตบหน้าแล้วเขาก็ยังบอกหนูด้วยนะว่า
มึงไปแจ้งความเลยมึงไปโรงพักไหนกูจะไปรอมึง
นี้นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุนางสายฝนเนี่ย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภพระพุทธบาทนะครับตำรวจที่รับเรื่องเนี่ย
ก็ได้ทำหนังสือส่งไปส่งตัวไปยังที่ตรวจร่างกายนะ
คือต้องมีหลักฐานไงเรื่องของอาการบาดเจ็บก็
ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทปรากฏว่ามีบาดแผลแล้ว
รอยเขียวช้ำหลายจุด หลังจากนี้นะครับตำรวจจะทำการติดต่อมา
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับเตรียมที่จะประสาน
สอทอคนดังกล่าวเจ้าหนี้นั่นแหละเข้ามาสอบสวนด้วย
ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ อ้าวเรื่องยังไม่จบหลังจากเกิดเหตุ
นายสายฝนนางสายฝนบอกว่าสอทอคนนี้ส่งข้อความมาหาเธอเลยนะ
มาทวงถามเงินทั้งหมดที่ต้องคืนและสอทนี่สรุปให้เลย
ตอนนี้ค้างอยู่สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อุ้ย โอ้ คือจำนวนเนี้ย
บอกว่าไม่รวมดอกเบี้ยเหรอใช่ไม่รวมค่ะและขู่ว่าต้องเอามาคืนสิ้นเดือนตุลาคมนี้
เอางี้สอทอในคลิปที่ก่อเหตุนะเขาบอกว่า นางสายฝนเนี่ยเป็นลูกน้องเขา
แล้วเขาก็คอยช่วยเหลือมาตลอดแต่นางสายฝนไม่ยอมส่งดอกเบี้ยให้
อันนี้เราเข้าใจนะเราเข้าใจนะเรื่องของบางทีลูกหนี้ผิดนัดชำระ แต่มันก็ต้องไกล่เกลี่ยกัน อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะสุดท้ายถ้ามาใช้ความรุนแรงกันแบบนี้ มันจะไม่ได้เงินแล้วแถมจะได้คดีความกลับไปอย่างที่ผมบอก
กลายเป็นเรื่องอื่นไปอีก อะคุณผู้ชมไปลุ้นช่วยผู้ชายคนนี้หน่อย อ่าเนี่ยครับ
เอาใจช่วยเขาหน่อยเขาขับรถตกลงไปในคลองค่ะและหลังจากนั้นนะคนที่มายืนมุงดูเขาบอกตายแล้ว
ไม่ขึ้นมาแล้วสรุปสุดท้ายเขาโผล่ขึ้นมาจากน้ำลอยตามน้ำมาค่ะเอาดูคลิป

เก่งมากเก่งเก่ง
จริงๆมันเทียงได้มันจมแล้ว ไม้ไม้ไม้ไม้ดิ ใช้ไม้ใช้ไม้

โอ้โหนาทีชีวิตจริง
ริงแหมชาวบ้านที่อยู่รอบข้างนี่ปรบมือดีใจเลยนะ
ใช่คือผู้ชายคนนี้ขับรถจมน้ำไปแล้วนะคะ
เป็นคลองเป็นคลองชัยนาฏป่าศักดิ์อยู่ริมถนนสายเอเชียที่จังหวัดชัยนาท
รถเขาตกลงไปประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
และหลังจากนั้นเขาลอยขึ้นมาจากน้ำค่ะแล้วไหลไปตามน้ำแล้วก็มีเรือเข้าไปช่วย
นายคนนี้นะครับที่รอดมาได้เนี่ยชื่อนายโกศิลปศักดีอายุสามสิบเก้าปี
เขาบอกว่าเขาขับรถกระบะมา มาถึงจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลอง
จังหวะนั้นเขาก้มหยิบของที่มันตกตรงพื้นรถ

มันทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลอง ค่ะ
วินาทีนั้นเนี่ยมันตกไปแบบนี้ เขาเองตกใจเหมือนกันนะ
น้ำมันค่อยค่อยซึมเข้ามาในตัวรถ ทีนี้เขาเองเนี่ยใช้สติครับ
อืมตั้งสติพยายามทุบแล้วก็ถีบถีบให้กระจกเนี่ย
กระจกรถมันแตกพอแตกปุ๊บก็โอ้สามารถรอดออกมาได้นั่นเองครับ
คือชาวบ้านที่เขามากันเยอะ
เขาก็อยากจะช่วยนะแต่บางคนก็ไม่กล้าลงไปจริง
น้ำมันเชี่ยวนะช่วงนี้น้ำมันเยอะด้วยนะคะ สุดท้ายรอดปลอดภัยนะครับ
เปลี่ยนอารมณ์บ้างดีกว่าหัวใจคอไม่ค่อยดีหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลย
เออมีแต่คำหนักนะ ไปดูความน่ารักกันบ้างดีกว่า
กับช่วงสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก
มาขยับแข้งขยับขากันบ้างดีกว่า เอาขยับขยับขยับอยู่เนี่ย
เต้นเลยงั้นเต้นเลยเต้นตามน้องคนนี้เลยคุณสุภัสราดูซิว่าลีลาของคุณจะเด็ดสู้น้องเขาได้ไหม
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
โอ้โหน้องน้องเอ้ย แหม

โอ้ย เอาเพราะฉะนั้นน้องดาวสุภัสราลุกขึ้นมาเต้นได้ไหม อ๋อได้เหรอ

เย็นดูน้องคนนี้เขาเต้นก่อน
เขาน่ารักกว่าดิฉันอย่าให้ฉันเต้นเลยค่ะ
น้องนัชชาครับคนนี้อายุเท่าไหร่รู้ไหม

วบกับอีกสิบเดือนเลยค่ะ

เสียงคุณน่ะเนอะ ไม่น่ารักเหมือนน้องเลย

ดาวเต้นของจริงแล้วต่อไปดาวติ๊กต๊อกแน่นอน
ใช่แล้วใครที่อยากตามติ๊กต๊อกน้องก็เดี๋ยวไปตามหาดูนะ

จริงนะดูนี่นี่โอ้โหนี่มาแบบชุดจัดเต็มก็มีเหมือนกัน
ปกครองเขาบอกว่าเนี่ยน้องเขาน่าจะมีพรสวรรค์ทางด้านนี้เดี๋ยว
เอาดีเรื่องการเต้นแล้วไปร้องเพลงเพราะดังเลยนะเนี่ย

ทำไมอยากจะกินอะไรสักอย่างแต่มันมีอุปสรรคตลอดเลย

ที่เลียไม่ถึงไอติมนาที
ลิ้นเนี่ยยาวไปจนถึงคางอยู่แล้ว
คุณครูโอ้โหจูงมือก็จูงข้างที่น้องถือไอติม

คือเรื่องของเรื่องครูจะพาน้องคนนี้ไปหาผู้ปกครอง
มาแล้วไงใช่ไหมแม่มาแล้ว เออเอาอย่างนี้ละกันนะ
ไปถึงที่หมายแล้วก็ให้น้องเขากินเถอะ
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้วระดับตำนานเลยนะคลิปนี้
ดูวนหลายรอบเลย เออความน่ารัก น่ารักดีไง
ไม่รู้ว่าน้องตอนนี้โตมาขนาดไหน
กินไอติมหรือยังลูก เออคงได้กินแล้วล่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปอยากจะให้ดูเรื่องนี้กันหน่อย
คู่รักบางทีก็มีง้อมีงอนนี่
ผู้สาวต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามง้อผู้ชายแบบนี้
สรุป สรุปเลยจะง้อสำเร็จหรือไม่
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
คนเป็นคู่กันเหมือนลิ้นกับฟัน
ต้องมีทะเลาะกันบ้างมีง้องอนกันบ้าง
ไปดูคลิปนี้ผู้ชายงอนผู้หญิง
ผู้หญิงก็ต้องไปตามง้อง้อยังไงดีให้ได้เธอกลับมา

จะกลับไหมล่ะ
เอาดู ยกเลยเอายังไง เห็นไหมหญิงยุคใหม่ต้องแบบนี้
ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องยก แล้วก็วางแบบนี้ เลยเหรอโอ้โห หิ้วไปเลย เออ

พลังเยอะมากไม่รู้ไปกินอะไรมา
แปลกตั้งแต่ผู้หญิงต้องง้อผู้ชายแล้วล่ะ
มันก็ต้องมีบ้าง มีบ้างเหรอ
หล่ออย่างเราก็ง้อบ้างทำไมผิดตรงไหน
คุณไม่ควรทิ้งไว้ข้างป่าเลยคนอย่างคุณไม่ควรไปตามง้อนะ
แต่ว่าก็อย่างที่คุณชนะบอกแหละค่ะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องลิ้นกับฟันเนาะ
คลิปนี้ชาวเน็ตเขาตั้งชื่อด้วยนะว่าเหมือนซีรีส์เกาหลีเลย
ผัวขี้งอนกับเมียจอมพลัง
ผมชอบชื่อเขานะ ผัวขี้งอนกับเมียจอมพลัง ชื่อน่ารักนะ
เอ้าเขาบอกว่าคลิปนี้โพสต์ไม่กี่วันปลาไปหกล้านวิวแล้วคุณเอ้ย
ดังแล้วคุณผู้ชมครับลากันด้วยนะครับคลิป
คลิปนี้แมวสุดสนลงไปเล่นลงได้จะขึ้นได้หรือเปล่าตามไปลุ้นกัน
รายการต่อไปติดตามกันด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ